ต้องดูเรื่องของภาพรวมของคดีพระกันหน่อย
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นผู้ที่ดูแล
ใช่ก็คือเรื่องของการลุยตรวจสอบคดีทุจริตเงินทอนวัดนะคะ

หลบหนีอยู่มามอบตัวเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ตำรวจเองก็ยืนยันด้วยว่าจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนแน่นอน
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เปิดเผยว่าการดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา

เช่นการติดตามเป้าหมายที่ยังไม่ได้จับกลุ่มอีกสองท่าน
ก็คือพระพรหมสิตหรือเจ้าคุณทงชัยเจ้าอาวาสวัดสะเกด
และพระพรมเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศาลามวรวิหาร
ก็อยากจะให้ทั้งสองท่านเข้ามามอบตัว
แล้วยืนยันว่าตำรวจดำเนินการตามกฎหมายไม่ได้ละเว้นใคร
ถ้าหากใครกระทำความผิดก็ต้องถูกดำเนินคดี
อยากจะให้แยกแยะคำสอนของพระพุทธเจ้า
ให้เป็นสิ่งที่ยึดเหนียวปฏิบัตินะคะ
ส่วนเรื่องของพระสงฆ์นี่ก็ถือว่าเป็นสาวก
คือเป็นบุคคลที่มายึดเหนียวยึดคำสอนของพระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนาค่ะ ครับ คิดว่า อยากให้ท่านมามอบตัวดีกว่านะฮะเราก็คิดว่าท่านก็จะเคยมีคุณงามความดีนะ แล้วจริงๆไม่อยากกล่าว

แต่ก็อยากให้ทราบว่า มันเป็นเพียงเรื่องเดียว
ที่เรา นำมาใช้ในการดำเนินคดี
ความไม่งดงามในความที่เป็นสมณเพศ
นะครับ ก็ขอไม่กล่าวรายละเอียดนะเพื่อไม่ทำให้ท่านเสียหายนะครับ
พลตำรวจโทษธิติราชบอกว่าหลายรูปมีความไม่งดงามในความเป็นสมณเพศนะครับ
ส่วนสองท่านที่หลบหนีไปอยากให้ท่านเข้ามอบตัวดีกว่านะครับ
ตอนนี้พลตำรวจโทษธิติราชบอกว่ายังไม่อยากพูดในรายละเอียด
จากอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวน
และการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่บอกคนทำงานต้องตระหนักเลย
เพราะว่าเป็นการดำเนินการกับพระชั้นผู้ใหญ่
ข้อมูลที่ไม่มีหลักฐานแค่คิดก็ไม่ดีแล้วแค่คิดก็เป็นบาปแล้ว
ดังนั้นขอให้มั่นใจว่าเป็นการปฏิบัติการที่มีข้อมูลมีข้อเท็จจริงมีพยานหลักฐานนะครับ
ส่วนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไม่ขอกล่าวถึง
สำหรับสองท่านที่ยังหลบหนียังอยู่ในประเทศไทย
และพยายามใช้วิธีเจรจากับบุคคลใกล้ชิด

อยากให้ท่านเข้ามอบตัวจะเป็นสิ่งที่งดงามมากกว่า
อยากให้เข้ามาพิสูจน์ทราบด้วยตัวเองจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายมากกว่า
หากหลบหนีไปจะทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวท่านเองนะครับ
เพราะหลายคนคือเคารพท่านอยู่นะครับ
ดังนั้นอยากให้มามอบตัวมาสู้คดีนะครับ
ส่วนเรื่องของการหลบหนีไปต่างประเทศหรือไม่อย่างไรนั้น

ใช่โดยพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบราม
ก็พูดถึงเรื่องนี้แหละนะคะว่า
ขณะนี้ยังไม่มีรายงานการเดินทางออกนอกประเทศ
ซึ่งอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าหลบหนีอยู่ที่ไหน
รวมทั้งยังไม่ได้รับรายงานว่าหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วหรือไม่นะคะ
แต่ว่าก็จะมีการประสานไปยังตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
เพื่อขึ้นบัญชีแบ็คลิสต์ห้ามออกนอกประเทศ
ถ้าหากเดินทางออกนอกประเทศจะปรากฏชื่อทันทีว่าเป็นบุคคลที่มีหมายจับติดตัว
ซึ่งก็ยังต้องรอข้อมูลที่แน่ชัดกันต่อไปนะคะ
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบรถกระบะสีดำ
กับการตรวจสอบรถตู้โฟลก

ก็ทางด้านของพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิดก็ได้เปิดเผยเหมือนกันนะครับ
บอกว่ากรณีกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพรถกระบะสีดำ
รอรับเจ้าอาวาสวัดสะเกดนะครับ
บอกว่าต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้แน่ชัดซะก่อนในเรื่องนี้
เพราะมีข้อมูลจากกล้องวงจรปิดบางส่วน
ลบทิ้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
แล้วก็ส่วนรถตู้โฟลกสวาเก็นสีดำนะครับ
ที่พบกล้องวงจรปิดภายในวัดสะเกดจับภาพได้
คือจับได้ว่ารถโฟลกสีดำขับมาจอดข้างกุฏิพระพรหมสิต
ก็คาดว่าน่าจะเป็นรถคันนี้หรือเปล่าที่รับแล้วก็หนีออกจากวัด
ซึ่งตำรวจก็มีการพยายามไปตรวจสอบ
แต่ก็ปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้วพบว่ารถคันนี้ขับเข้ามารับพระพรหมสิตจริง
วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ
ตอน สิบเอ็ด โมงนะคุณผู้ชม แต่ การที่ ใช่ค่ะ แต่การเข้าไปจับกุมเนี่ยคือจับกุม แต่ว่า เป็นการมารับ
อันนี้คนละวันกันนะตอนที่เข้ามารับเนี่ยมารับ ยี่สิบสาม สิบเอ็ดโมง
เพื่อไปทำภารกิจของสงฆ์ที่นครปฐม
หลังจากนั้นก็เอามาส่งช่วงเที่ยง
พอส่งช่วงเที่ยงเสร็จแล้วพระพรหมสิตก็นั่งรถก๊อฟไปยังหอฉันภายในวัด
เพื่อฉันพัฒนาหารเพลหลังจากนั้นเดินทางกลับมาที่กุฏิ
แล้วก็ใช้ช่วงเวลาหลังจากนั้นหลบหนี
ยังมีข้อมูลในส่วนของพลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงปิ่นนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
บอกว่าจากการตรวจสอบข้อมูลการเดินทางออกนอกประเทศ
อันนี้ก็ย้ำเตือนข้อมูลกันบอกว่ายังไม่พบว่า
พระชั้นผู้ใหญ่ทั้งสองรูปเดินทางออกนอกประเทศนะคะ
ก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ประสานงานกับทางด้านกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วย
ซึ่งทันทีที่สารอนุมัติหมายจับค่ะ
ก็จะมีการนำรายชื่อพระผู้ใหญ่ทั้งสองลงในบัญชีเฝ้าระวัง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นตามขั้นตอนตามปกติเลย
ทำให้ทุกด่านตรวจคนเข้าเมืองตอนนี้มีรายชื่อเหล่านี้ปรากฏอยู่แล้วนะคะ
ถ้ามีความกังวลว่าทั้งคู่นั้นจะหลบหนีออกทางช่องทางธรรมชาตินั้น
ผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองก็ปฏิเสธนะคะว่าไม่
คือมองว่าไม่ปฏิเสธว่ามันเป็นไปได้
แต่ก็ยืนยันแล้วว่าทุกฝ่ายทุกด่านเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดแล้ว ครับ